เรื่องวุ่นที่วัดใหม่พรมพิรามที่พิศนุโลกก็ยังไม่จบนะฮะ
หลังจากเมื่อวานก็มีกระแสเรื่องของการปักป้าย
ในการไม่ให้หมอปลามาเหยียบวัดแล้ว
แล้วก็มีการปลดป้ายเผาทิ้งเรียบร้อยแล้ว

ว่าเป็นคนสั่งให้ทำป้ายเองแล้วก็ขึ้นป้ายเอง
เช้าวันนี้หมอปลาไปพร้อมกับป้ารัตนาและทนายความ
ไปที่วัดฮะไปเจอท่านเจ้าอาวาสครับ

แล้วก็นั่งโต๊ะล้อมวงกัน
เปิดใจเปิดจีวอนไม่ต้องเปิดฮะ

พูดคุยกับพระครูธีรศาสตร์กิจจาธรเจ้าอาวาสวัดนะฮะ

เพราะว่าหลังจากมีข่าวเรื่องของการขึ้นป้ายต่อต้านหมอปลาก็ต้องมาเคลียร์ใจกับหมอปลาซะหน่อยนะครับ
โดยท่านเจ้าอาวาสได้กล่าวขออภัยหมอปลาและทางญาติโยมด้วยว่าการกระทำผิด
การที่อัตมาตัดสินใจไปผิดนะฮะ
แล้วก็อัตมาบอกว่าคิดน้อยไปหน่อย
เพราะว่าเห็นข้อความแบบนี้มันอยู่ในโลกโซเชียล

ทีนี้เจ้าอาวาสท่านก็ชี้แจงตรงนี้ไป

ทางหมอปลาก็อนุโมทนาสาธุถวาย หนึ่งพันแปดร้อย บาทให้กับทางวัด

หมอปลาบอกอ้าวเดี๋ยวควักกระเป๋าถวายเป็นปัจจัยให้วัดไป
แล้วก็ถามด้วยไงว่าแล้วทำไมท่านเจ้าอาวาสต้องโกหกล่ะ
ตอนแรกบอกว่าไม่รู้ท่านเจ้าวาดก็บอกว่าก็ตอนนั้นอัตมาตกใจ
ตอนที่มีสื่อมาถามก็เลยโกหกแล้วก็บอกปฏิเสธไปว่าไม่รู้เรื่อง
เคลียร์กับหมอปลาเรียบร้อยแล้ว

ทีนี้ระหว่างที่ท่านเจ้าอาวาสก็อยู่ที่โต๊ะตรงนี้

เกี่ยวกับกรณีท่านเจ้าอาวาสติดเหล้าหรือเปล่า
แล้วก็มีการที่เลี้ยงหมูกระทะภายในวัดอะไรหรือเปล่า
จนเป็นที่คอรหาของญาติโยมนะฮะ
สุดท้ายเจ้าอาวาสยอมรับนะว่าฉันเล่าจริง
แต่ไม่ได้ฉันบ่อยนะจะฉันเฉพาะเวลาเครียดเท่านั้นเอง
ล่าสุดก็ฉันเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
ส่วนเรื่องหมูกระทะก็ยอมรับนะฮะว่าเคยมีการโทรสั่งมา
แต่ตอนนั้นโทรมาเลี้ยงพระลูกวัดภายในวัด
ให้ได้ฉันกันทั่วหน้านะฮะ ที่ดื่มเพราะอะไรครับ
ฝากเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย อืมก็เครียดเรื่องงานบ้างอะไรบ้าง ปกติหลวงพ่อดื่มดื่มอะไร ฉันอะไรฮะเบียร์หรือเหล้า หงทอง หง อ่าเนี่ยพอท่านก็บอกมายอมรับมาว่าท่านเนี่ย
ฉันเหล้าฉันสุราจริงนะครับ
ทีนี้ทางฝั่งชาวบ้านที่มานั่งฟังด้วย

เพราะว่ามันมีกระแสข่าวออกมาแบบนี้

ก็ไม่พอใจในพฤติกรรมของท่านเจ้าอาวาส
แล้วก็เคยมีข่าวแบบนี้ออกมาหลายครั้งแล้ว

ทางชาวบ้านก็เคยทราบว่าท่านเจ้าอาวาส
มีการฉันเหล้าฉันสุราจริงแล้วเคยขอ

ท่านก็ขอโอกาสชาวบ้านเหมือนกันนะคราวก่อน
เมื่อสามเดือนก่อนขอโอกาสชาวบ้านในการที่จะแบบโอเค
งั้นเดี๋ยวท่านจะ อะไรนะประพฤติให้ดีกว่าเดิมนะครับ

ชาวบ้านบอกว่าอย่างนี้เออไม่ขับไล่เจ้าอาวาส
แต่ให้ท่านเจ้าอาวาสพิจารณาตัวเอง

ยินดีที่อัตมาจะรับข้อเสนอในการพิจารณาตัวเอง
ขอเวลาในการตัดสินใจสามวัน

หรือว่าศึกลาศิกขาจากการเป็นพระหรือไม่
หมอปลาก็บอกว่าที่ต้องออกมาเปิดโปรงพระ

ผมเป็นพลเมืองเป็นคนไทย

พระที่ไม่ดีก็ไม่ต้องฝืนไหว้นะฮะ
ประชาชนจะต้องกราบแต่พระดีเท่านั้นนะครับ